รถอีกเหมือนกันอันนี้คนขับรถใช้รถใช้ถนนก็ต้องระมัดระวังจริงไม่ควรเลยค่ะ
ขับรถไปดูโทรศัพท์ไปรายนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะถึงขั้นเสียชีวิตเลยค่ะ
นี่คือกล้องที่ติดภาพภายในภายนอกรถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะ
ตอนเจ็ดโมงเช้าวันที่ยี่สิบสี่กันยายนคือเขาขับรถบรรทุกยี่สิบล้อออกมา
แล้วในนี้เราจะเห็นเห็นไหมมุมขวาเนี่ยเขาเล่นมือถืออยู่ตลอดเวลาเลย
เล่นมือถือสลับกับการมองทางสลับกันไปสลับกันมาตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นทางลงสะพาน
รถลงสะพานเนี่ยความเร็วมันเพิ่มขึ้นแล้วเนื่องจากเขาไม่ได้มองทาง
ก็เลยชนอย่างจังกับท้ายรถบรรทุกยี่สิบล้ออีกคันนึงซึ่งจอดติดไฟแดงอยู่อะค่ะ
นี่นี่ดูดูภาพจากในในรถนะคะเนี่ยเล่นมือถือไปด้วยขับไปด้วยแล้วเขาก็ขับรถใหญ่ด้วย
ไปชนกับรถสิบล้อยี่สิบล้อที่จอดติดไฟแดงอยู่
คนขับคนนี้เสียชีวิตคารถเลยนะคะนี่เป็นอุทาหรณ์
เพื่อที่จะเตือนกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
แล้วการใช้มือถือขณะขับรถก็มีความผิด ทางพรบจราจรด้วยนะคะ ครับ
ตำรวจมีสิทธิ์จับปรับได้ทุกกรณีตั้งแต่ สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาทค่ะ